อ่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ก่อนเล่าตั้งคำถามพี่เบิร์ตก่อน คนมีเมีย เวลาจะเอาเงินไปซ่อนเมียเนี่ยซ่อนที่ไหน อ่า อ่า ค่ะ ครับไม่ต้องซ่อน อย่างนี้เราช่วยกันใช้ บ้านผมไม่ต้องซ่อนนะ ฮะเพราะถ้าซ่อนก็หาเจออยู่ดี ไม่ซ่อน ฮะเออไม่ซ่อนใช่ไหม แต่คนนี้เขาซ่อนค่ะเขาบอกว่าเอาไปซ่อนนะคะแล้วมีคนไปชี้เบาะแสด้วย เป็นใครคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะคะนี่ไง แมวเหมียวตัวนี้ ใครชี้อะ
ไปชี้เบาะแสมันไปยืนอยู่ตรงบันไดเนี่ยคือฝ่ายผู้ชายเนี่ยสามีเนี่ยเอาเงินไปซ่อนไว้ตรงบันไดเนี่ยแล้ว แมวเนี่ยมันไม่ยอมไปไหนมันไปร้องตรงนั้นน่ะ นั่นไง เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันอ๋อกำลังจะถามว่ามันซ่อนยังไง มันแหงนดูอะไรอะเออไม่มีประสบการณ์จริงๆไม่มี ประสบการณ์ เอาแบงค์เนี่ยไปเสียบแหน เฮ้ยอ๋อ คนไม่ซ่อนตังเมียแต่ มีเท่าไหร่นะต้นเดือนเอาให้เมียหมดไม่ต้อง ซ่อนใช่ไหมพี่เบิร์ต เนี่ยสามร้อยแปดสิบบาท เออเออ ไม่ต้องซ่อน
สิ่งผิดปกติอะไรอยู่ตรงนั้น
ทีนี้คุณผู้หญิงด้วยความสงสัย
เธอก็เลยก้มไปดูดูหน่อยซิ

มองหน้าผิดปกติร้องผิดปกติ

พยายามเอาก้มแงนหน้าไปดูค่ะ

โพสต์ที่สองคุณพ่อบ้านโพสต์ต่อบอกว่า

นำแมวใส่กระเป๋าและโพสต์แซวขำ

แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าเขาไปซ่อนตังค์
เห็นน่ะคือตอนจะขึ้นบันไดคงเอามือยัดจึ๊บเข้าไปอะ

ไม่มีไม่ได้เลี้ยงเพราะไม่ต้องซ่อน
แต่ว่าโปรดิวเซอร์ผมหาที่ซ่อนใหม่นะ
จริงเหรอ คุณต้อมอะนะ ค่ะ ห้ามเลียนแบบแมวเด็ดขาด อ่าใช่